เหมือนจะเข้าไปไกลแล้วเพราะคนเริ่มเดินทาง ใช่ค่ะ
อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุทางถนนเอาไว้หน่อย
ที่บุรีรำคุณผู้ชมครับรถกระบะประสานงากับรถคู่กรณี
คือรถเขาไปรับหมอธรรมมาจะไปทำพิธีอะไรรู้ไหม
ไปทำพิธีตั้งศาล ไปทำพิธีตั้งศาลพระภูมิครับ
ปรากฏว่ามาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนครับ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนบนถนนทางหลวง
โชคชัยเดชอุดมตรงนี้เนี่ยใกล้กับโรงไฟฟ้าโคกตะแบก
โอ้โหดูทำไมยับยู่ยี่อย่างนั้นแล้วรถแล้วดูโอ้โหคน
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสี่ประตูครับสีเงินฮะ
พลิกตะแคงอยู่คนขับคือสิบเอกพีรพงศ์
เพียศักขานะครับอายุยี่สิบเก้าปีท่านเป็นทหารค่ายสุรนารี
นครราชศรีมานะได้รับบาดเจ็บตามร่างกายครับ
เขาเล่าบอกว่าขับอยู่เลนขวาแต่รถเสียหลัก
เสียหลักไปเฉียวชนคู่กรณีทำให้รถทั้งคู่นะครับ
ตกข้างโอ้โหแต่ละแต่ละ แต่ละล่าง ห่างไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ
พบรถคู่กรณีไปรถโตโยต้าแบบแคปสีขาวนะ
พังทั้งคันยับยู่ยี่แบบนี้เลยฮะ ตกอยู่ข้างทางครับ
ในรถพบผู้เสียชีวิต คือนายอุทวนสุริยาเย็น
อายุห้าสิบหกปีแล้วก็ผู้หญิงสูงอายุอีกสี่คนนะครับ

ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเลยครับ
จะไปทำพิธีตั้งสารพระภูมิ
แล้วจะไปเยี่ยมญาติด้วยที่ป่วยอยู่ที่ชุมชนหนองกราด

แต่มาประสบอุบัติเหตุตรงนี้เสียก่อนครับ
คนที่เป็นหมอดูดูให้ว่ามีเคราะห์ ครับ
ว่ามีเคราะห์ก็เลยจะไปทำตั้งศาลให้
ไปตั้งศาลแล้วก็ไปขึ้นศาลไปบอกผี

แบบเครือญาติทั้งเมียเขาน่ะ พี่แล้ว

เป็นอุบัติเหตุที่มีความรุนแรงจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับ

ล่าสุดครับ เจ้าหน้าที่พบบุหรี่เถื่อนต่างประเทศ
ซุกอยู่ในพงหญ้าซึ่งเป็นท่อระบายน้ำนะครับเก่านะครับเก่าแล้วสองร้อยห้าสิบหกกล่องนะครับ แล้วก็ตกอยู่ใต้รถยนต์ของสิบเอกพีรพงศ์รถคันดังกล่าวอีกหนึ่งคอตตอนหรือหนึ่งกล่องนะฮะ รวมทั้งสองจุดเนี่ยพบสองร้อยห้าสิบเจ็ดคอตตอนหรือว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซองด้วยกัน สิบเอก พีรพงศ์เนี่ยให้การปฏิเส
ว่าไม่ใช่บุหรี่ของเขา กระทั่งกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
มาตรวจสอบลายนิ้วมือพบว่าลายนิ้วมือที่ติดอยู่บนกล่องบุหรี่
ตรงกับลายนิ้วมือของสิบเอกพีรพงศ์เอาเป็นเรื่องอื่นไปแล้ว
เบื้องต้นตั้งสามข้อหาครับขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต มีไว้ในครอบครองซึ่งสินค้าที่มิได้เสียภาษี
แล้วก็ข้อหาที่สามนะครับมีไว้เพื่อขายซึ่งสินค้าไม่ได้เสียภาษีนะครับ
คุณผู้ชมครับจำนวนบุหรี่ที่พบเนี่ยนะครับ
จะมีโทษปรับประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาทนะฮะ
และถ้ามีไว้เพื่อจำหน่ายจะมีโทษปรับประมาณสองล้านสี่แสนบาท
แต่ถ้าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่รับสารภาพนะครับ
ก็จะส่งพนักงานสอบสวนเพื่อฟ้องศาลต่อไปครับ ค่ะ